เพราะว่าเขาลงสนามครับทั้งๆที่เพิ่งทราบข่าวร้ายก่อนเกมนะครับ
ว่าคุณพ่อของเขาเพิ่งจะเสียชีวิตครับ
อย่างไรก็ตามครับประเด็นที่ถูกพูดถึงในเกมนี้ครับ
ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งทราบข่าวร้ายในคืนวันวันศุกร์นะครับ
บอกว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตในคืนก่อนลงสนาม
แต่ก็ยังคงลงมีชื่อในเกมนี้นะครับ
แล้วก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูในเกมนัดนี้ด้วยนะครับ
ส่งผลให้โลกโซเชียลก็ชื่นชมในสปีริตของแข้งรายนี้ครับ
ที่แม้ว่าจะพบกับข่าวร้ายนะครับแต่ก็ยังคงทำตามหน้าที่ของตัวเอง
ก็คือการลงสนามเพื่อช่วยทีมอย่างเต็มที่นั่นเองครับ
ขณะที่ฝั่งของการท่าเรือเองนะครับจากความพ่ายแพ้นัดนี้
ก็ส่งผลให้อนาคตของเซอร์เด็ดจเด็ดมีลาภนั้นก็อาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าความพ่ายแพ้สองเกมนี้ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ผิดจากเป้าหมายที่วางไว้
กับโอกาสที่การท่าเรือนั้นก็หวังที่จะเป็นแชมป์ในปีนี้นะครับ
ทำให้อนาคตของเซอร์เด็ดหลังจากนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือในโลกโซเชียลด้วยนะครับว่าการท่าเรือก็เตรียมทาบทามกุนซือต่างชาติ
กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าในช่วงปลายปีนี้เพื่อมาคุมทัพ
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาในเลขที่สองนะครับ
แต่ประเด็นนี้ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งว่ายังไม่มีการยืนยันจากสโมสรนะครับ
อันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์และข่าวลือในโลกโซเชียลเท่านั้นครับ
แฟนๆการท่าเรือยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ
ต่อกันที่ฟุตซอลไทยลีกนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะครับ

เกมนี้ก็เป็นการเจอกันคู่แรกของวัน

เกมนี้ยังคงอนุญาตให้แฟนฟุตบอลเข้าชมนะครับ
เป็นเกมที่สองติดต่อกันครับ
ครึ่งแรกครับต่างฝ่ายก็พยายามหาจังหวะทำประตู
กระทั่งนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยบางกอกก็มาได้ประตูจากนาทีทุซิรินะครับ
ที่จิ้มโล่งๆเข้าไปครับกว่าจะมาได้ประตูนี่คือนาทียี่สิบแล้ว
ท้ายครึ่งแรก จังหวะปาดของจิรศิลป์กิมเซ้ง
แล้วก็เป็นทางนาทีชุกศรีครับที่ยิงเจาะเข้าไปนะครับ
แล้วก็กระทั่งมาได้ประตูย้ำชัยชนะในนาทีสุดท้ายเลยครับ
แล้วก็มาพลาดให้กับทางจีรสินนะครับที่ยิงลูกนี้เข้าไป
ทำให้บางกอกชนะไปสองต่อศูนย์นะครับเก็บสามคะแนน
มาอยู่อันดับที่แปดของตารางนะครับส่วนราชภัฏเพชรบุรีอยู่อันดับสุดท้ายครับ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคู่ในวันนี้ครับธรรมศาสตร์สแตลเลียนเจอกับสิงห์สมุทรสาครครับ